มีคนร้ายเป็นสองสามีพันรยาขี่รถจักรยานยนต์
เข้าไปที่ร้านขายของชำทำทีไปซื้อของต่างนานา
หลังจากนั้นนะคะอาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเนี่ย
และหลังจากนั้นมีผู้เสียหายซึ่งมีร้านอยู่ใกล้กันมาบอกว่า
เคยถูกคนร้ายสองคนนี้ทำแบบนี้มาแล้วด้วยนะคะ
นี่เป็นนาทีที่คนร้ายนี่แหละค่ะเปิดลิ้นชักแล้วก็ขโมยเงินออกไปเลยนะคะ
จุดนี้เป็นร้านขายของชำหมู่ที่สองตำบลนิคมพัฒนา
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง

เจ้าของร้านซึ่งอยู่จุดอื่นที่ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะแล้ว

ไม่เห็นเจ้าของร้านแล้วก็ไม่เห็นกล้อง

แล้วก็ไม่ได้เป็นจุดเดียวนะคะที่คนร้ายก่อเหตุลักษณะนี้ด้วย
ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบพบนายยงยุทธ์ทองเอม
เจ้าของร้านขายของชำเล่าให้ฟังบอกว่า
ในวันเกิดเหตุมีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มา

หมวกนิรภัยแบบเต็มใบ
เดินเข้ามาทำทีขอซื้อของในร้าน

เปิดลิ้นชักโต๊ะที่ใส่เงินแล้วก็หยิบธนบัตรหลบหนีไปโดยตัวตัวเองก็ไม่ทันได้รู้ตัว
ทีนี้มาตรวจสอบเงินที่หลังแล้วนะคะในลิ้นชักพบว่าแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบกับแบงค์ร้อยหนึ่งใบเนี่ยหายไป
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายสองคนนี้และได้สอบถามร้านขายของชำใกล้เคียงก็แจ้งว่า
เคยถูกลักทรัพย์กันหลายร้านในตลาดนิคมพัฒนา ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันค่ะ
เป็นสองสามีพันรยาออกตระเวนลักทรัพย์ในร้านขายของชำ
ขณะนี้ให้ผู้เสียหายทยอยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
พร้อมกับประสานชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามไหลทาง
เพื่อหาร่องรอยของคนร้ายและรถที่ใช้ในการก่อเหตุ
เพื่อติดตามจับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เน้นย้ำด้วยนะคะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตรา
และสังเกตรถของผู้ต้องสงสัยที่เข้ามาในก่อเหตุ
เพื่อป้องปรามไม่ให้คนร้ายกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ